อำเภอเชียงคานค่ะพระรูปหนึ่งนะคะออกไปบินทบาท
การออกไปบินทบาทคือต้องออกไปแต่เช้า อ่า
สายก็แล้วบ่ายก็แล้วไม่ กลับวัด ไม่กลับอ้าว
ไม่รู้ไปไหนนะคะประชาชนไปเจอค่ะ
ชาวบ้านเข้าไปเจอนอนหลับอยู่ใต้ต้นตะขบริมทางแบบนี้
เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า คือชาวบ้านเขาก็ไม่แน่ใจไง
ไม่กล้าเข้าไปจับไม่กล้าเข้าไปช่วยถ้าสมมุติเกิดอุบัติเหตุ
ไปเคลื่อนย้ายเดี๋ยวกระดูกหลังหักอะไรไปอีกเรียกตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือ
ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือเข้าไปใกล้ปุ๊บหึงเลย
ยังไงคะ ยังไงคะ เอ๊ ฉุนกึกเลย กลิ่นสุราสรุปแล้ว
หลวงพ่อนะคะเมาสุราแล้วก็หลับอยู่ข้างทางแบบนี้
ก็เลยไม่กลับวัดสักทีนี่แหละนะคะและช่วงปลุกเนี่ยปลุกอยู่นาน
ปลุกสักพักใหญ่ใหญ่แล้วก็ถามหลวงพ่อหลวงพ่ออายุเท่าไหร่เนี่ย
เอาถามข้อมูลเบื้องต้นอะนะหลวงพ่อตอบว่าหลวงพ่ออายุยี่สิบเอ็ดปีคุณ
ฮะเดี๋ยวก่อนยี่สิบเอ็ดบวกบวกเชื่อดิฉัน
แต่จริงสิบเอ็ดบวกบวกอยู่ในใจไม่ได้บอกว่าบวกเท่าไหร่
สักสี่สิบได้มั้ง อ้าวได้ได้หลวงพ่ออายุหกสิบปีอะ
จริงแล้วเนี่ยนะคะพอถามว่าหลวงพ่อเมาขนาดนี้
หลับอยู่ข้างทางแบบไม่รู้เรื่องขนาดเนี้ย ดื่มไปเยอะไหม

เออกับแก้มแล้วเอาไป เอาไปสันที่วัดผมบอก ใส่หำ
ไปสันวัดบ่ เอามัน มักอยู่แล้ว
น้อยเดียว อะไรน้อยเดียวหลวงพ่อดูเดินก่อน
เอานี่คือสภาพช่วงที่พาหลวงพ่อมาถึงวัดแล้วนะคะ
ชื่อเสียงเรียงนามหลวงพ่อหน่อยชื่อว่าพระ
เรืองฤทธิ์จำพรรษาอยู่ที่วัดภูช่างน้อยและจำพรรษามาแล้วหลายพรรษาด้วยนะคะ
แต่ได้ข้อมูลจากพระร่วมวัดบอกว่าก็เห็นดื่มเหล้าอยู่ในวัดเป็นประจำ
และบางทีพระลูกวัดรูปอื่นก็เคยแอบถ่ายคลิปแล้วนะ
แล้วก็เอาหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยว่าเคยแอบถ่ายเนี่ยหลวงพ่อรูปเนี้ย
เมื่อเช้าหลวงพ่อออกไปบินทบาทกำลังจะกลับวัดแล้วก็นี่แหละค่ะ
สภาพไปถึงวัดค่ะนอนอยู่ใต้ต้นตะขบนะคะ
ตะขบนี้อยู่ข้างศาลเจ้าเชียงคานนะคะจากนั้นตำรวจนำตัวพระเรืองฤทธิ์ค่ะ
ไปให้เจ้าอาวาสวัดภูช้างน้อยทำการศึกแล้วค่ะออกจากการเป็นพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ